เป็นเหตุการณ์ของแท็กซี่ป้ายดำ
คือมีนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นนุ่มลูกครึ่งไทยฮ่องกง

เพราะว่าไปที่อุบลราชธานีไปถึงสนามบิน
แล้วปรากฏว่าโอ้โหมีแท็กซี่ป้ายดำมารับ

รับแล้วก็เหมือนจะพาเดินทางไปส่งในจุดหมายปลายทาง
แต่แท็กซี่ป้ายดำบอกนักท่องเที่ยวบอกว่า

เออแวะซะหน่อยไหมซื้อข้าวซื้อของ

ปรากฏว่าพอออกมาจากร้านสะดวกซื้อของปั๊มน้ำมัน

พร้อมกับทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว

ยังอยู่ในรถนะฮะทรัพย์สินมีทั้งโทรศัพท์มือถือ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนายลำซำแซ่หลำอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นนักท่องเที่ยวลูกครึ่งไทยฮ่องกง
ซึ่งมาเที่ยวเมืองไทยพร้อมกับนางสาวปวีนาพวงภากา

เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุบลราชธานีเลยนะครับ
โดยระบุว่าถูกรถแท็กซี่ป้ายดำ
ที่เรียกมาจากสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย

ระหว่างการเดินทางไปอำเภอเขมราช
แล้วก็ในรถแท็กซี่ป้ายดำเนี่ยยังมีกระเป๋าสัมภาระสามใบ
แล้วก็ทรัพย์สินกว่าหนึ่งแสนบาท
แท็กซี่ป้ายดำคันนั้นเอาไปด้วยนะฮะ
โดยนายลำซำเล่าให้ฟังบอกผมเองนะมาจากกรุงเทพ

ก็มีกลุ่มชายหญิงสามคนเข้ามาเสนอบริการรถแท็กซี่ป้ายดำ

ตกลงราคากันไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ

ออกตงออกตัวฉบับละห้าร้อยบาทให้สองใบ
ทีนี้นายลำซำกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้
ก็นำกระเป๋าเดินทางสามใบ

คือจำเลขทะเบียนได้แต่จำหมวดจังหวัดไม่ได้นะครับ

จากนั้นแท็กซี่ป้ายดำก็ขับออกมาจากสนามบิน
ไปตามถนนอุบลตรการมุ่งหน้าอำเภอเขมราชนะฮะ
ระหว่างทางคนขับน่าจะออกอุบาย
สอบถามทางนายลำซำแล้วก็เพื่อน

จะซื้อของไปใช้นะฮะ
พอมาถึงปั๊มตรงปตทถนนอุบลตรการ
ตัวนายลำซำแล้วก็เพื่อนก็ลงจากรถ
ไปซื้อของไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ

แล้วทีนี้นายลำซำกับเพื่อนก็ไปเข้าห้องน้ำ
แต่พอออกมาจากห้องน้ำเท่านั้นแหละคุณ
แท็กซี่ป้ายดำคันนี้ไม่อยู่ตรงจุดจอดรถแล้ว
ตอนนั้นนะนายลำซำบอกโอ้โหยังคิดบวกอยู่เลย
คิดว่าคนขับอาจจะขับออกไปทำธุระแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอสัก๑๐นาที๑๐นาทีก็แล้ว
ไม่เห็นว่าแท็กซี่ป้ายดำจะขับกลับมารับเลย
ทีนี้รู้แล้วแหละว่าโอ้โหเขาคงเอาทรัพย์สินเราไปด้วย

นายลำซำบอกว่าปกติผมจะมาทำบุญปีหนึ่ง สี่ถึงห้า ครั้ง

แต่ครั้งนี้โทรหาแท็กซี่เจ้าประจำเขาไม่รับสาย
ก็เลยต้องขึ้นแท็กซี่ป้ายดำแบบนี้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและดูแลกลุ่มแท็กซี่ป้ายดำหน่อย
ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพ
หรือว่าเป็นแท็กซี่ที่รับการอนุญาตหรือเปล่านะฮะ
ฟังเสียงของทั้งนายลำซำแล้วก็เพื่อนผู้หญิงของนายลำซำนะฮะ
เขาก็บอกเราเข้าห้องน้ำไหมแวะที่ปั๊มก่อน
เราก็บอกเออก็ดีเพราะว่าเราอยากซื้อของที่เซเว่น
ไว้ไว้ใช้แหละก็เลย จอดตรง ปั๊มปตทแป๊บนึงแหละ

เอาเก็บไว้ในรถอีกรอบนึง

เข้าห้องน้ำออกมารถก็ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
จริงไม่น่าให้มีรถพวกนี้อยู่ในสนามบินแหละ
สมมุติจะมีการเกิดเหตุแบบนี้ครับ
ก็เหมือนเราก็ฝากชีวิตเขาไว้อยู่ในรถไง
ทั้งทั้งทรัพย์สินทั้งทั้งเราไว้

แล้วทำกับเราแบบนี้ก็ เสียใจครับ

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็จุดจอดรถแท็กซี่ภายในสนามบินอนาชาติอุบลราชธานี
เพื่อจะหาคนขับรถคันดังกล่าวมาสอบสวนให้ได้เลย
เพราะเอาทรัพย์สินของผู้โดยสารไปนะครับ

นายชัยวัดรองทองอายุหกสิบสองปี
เข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานี

บอกไม่มีเจตนาจะทิ้งนักท่องเที่ยว
และไม่มีเจตนาจะเอาทรัพย์สินไปนะฮะ

นายชัยวัดอธิบายว่าระหว่างจอดรถรอนักท่องเที่ยว

เขาเลยขับรถไปจอดหน้าห้องน้ำคนพิการ
เนื่องจากเขาเคยเป็นทหารเก่าเหยียบกับระเบิดจนขาขาด
ปัจจุบันใส่ขาเทียมเดินไม่สะดวก
ก็เลยนี่เข้าห้องน้ำคนพิการขับรถไปจอดตรงหน้าห้องน้ำ
แต่พอทำธุระเสร็จออกมาอ้าวไม่พบนักท่องเที่ยวแล้ว
ก็เลยขับรถออกตามหาตามเส้นทางที่จะไปเขมราช

จนถึงเช้ามานอนรออยู่ที่ปั๊ม
ยอมรับว่าเขาก็สะเพ่าไม่ได้ให้เบอร์โทรกับนักท่องเที่ยวเอาไว้
รู้สึกเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ของผมปวดท้องบางก็เลย ผมก็เลยเลื่อนรถจากมองจอดไปจอดหน้าห้องน้ำ
กลับออกมาว่ามันก็มันก็เลยบ่เห็นกัน มันเป็นความผิดของผมเพราะว่าผมบ่
บอกเพื่อนว่าผมสิขยับรถเรื่องให้เบอร์โทรไว้นะ มันกลับมามาจอดหมองเก่า
ก็บ่เห็นเล่าผมก็บอกขอโทษหลายๆเพราะว่า
มันความอันนี้อย่างก็ไอ้สะเพาของผมเองบ่ได้บอกว่าเฮาขยับแล้วก็ อันนั้นนะกับอีกนึงบ่ได้ให้เบอร์โทรไว้
ทีนี้ทางด้านขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
ได้ลงพื้นที่สนามบินอนาชาติอุบลราชธานีนะครับ
ก็ต้องไปตรวจแหละเรื่องการให้บริการรถแท็กซี่ป้ายดำนะฮะ
พบว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องนะ
แต่นำรถมาให้บริการผิดประเภท
ไปตรวจตรงเคาน์เตอร์การให้บริการเลยนะฮะ
คือจดทะเบียนถูกต้องแหละนำรถมาให้บริการผิดประเภท
เนื่องจากรถที่ใช้รับส่งจากสนามบิน

ต้องเป็นรถบริการธุรกิจป้ายเขียวเท่านั้น
การนำรถป้ายดำมาใช้จึงมีความผิดตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด พรบขนส่ง
มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ

อยู่ระหว่างเดินทางไปที่สพเมืองอุบลราชธานี
เพื่อที่จะมารับทรัพย์สินคืนต่อไป

ทางอุบลเขาก็ค่อนข้างจะไอ้นี่เหมือนกันนะคุณ

เพราะว่ามันจะเสียหายต่อเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ